อีกหนึ่งเหตุความรุนแรงแล้วก็น่าสะเทือนใจจริงนะครับ

เพราะว่ามีคุณลุงและคุณป้าเจ้าของร้านขายของชำถูกฆ่าโหดนะครับ
คุณป้าวัยหกสิบถูกมีดปลายแหลมขนาดหกนิ้ว
แทงลำคอซ้ายปักคาลำคอแล้วก็ยังโดนสายไฟรัดคอจนเสียชีวิต
ส่วนคุณลุงวัยหกสิบสามปีถูกมีดปลายแหลมแทงจนมิดด้าม
บริเวณใต้กกหูขวาคุณลำคอถูกปาดเป็นแผลลึกอีกนะครับ
ตำรวจ ตามคดีนี้และท้ายที่สุดสามารถที่จะจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้นะครับ
โดยตำรวจสพประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรี
นำตัวนายสมพงศ์ภูถนนนอกผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพ
หลังก่อเหตุฆ่านางสาวบุญหลายจอมวันอายุหกสิบปี
แล้วก็นายสมบูรณ์ทักซิโนอายุหกสิบสามปี
สองลุงป้าที่เปิดร้านขายของชำที่ห้องพักเลขที่ สิบสองทับห้า หมู่หนึ่ง
ตำบลหนองแสงอำเภอประจันตคามนะครับ
ผู้ต้องหาให้การรับสาภาพนะครับว่ากระทำการเพียงคนเดียว
โดยได้เดินไปเคาะประตูเพื่อทำทีจะขอซื้อเหล้า
คือจริงแล้วนะคุณลุงคุณป้าเนี่ยถ้าดึกแล้วนะ
จะปิดประตูไว้นะครับถ้ามีลูกค้าที่พอจะเคยเห็นหน้าเห็นตากัน
จะมาขอซื้อของจะมาเคาะประตูแบบนี้
แล้วก็ยื่นของผ่านช่องประตูออกไปถึงจะขายให้นะครับ
ก็มีนายสมพงศ์มาทำทีมาขอซื้อเหล้า
เพราะนายสมพงศ์พักอยู่ห้องข้างเองคุณ
เมื่อนายสมบูรณ์หรือว่าคุณลุงสมบูรณ์เปิดประตูออกมา
ผู้ต้องหาล็อกตัวคุณลุงสมบูรณ์ทันที
เพื่อจะชิงเงินในกระเป๋าที่บริเวณเอวของคุณลุงสมบูรณ
เพราะคุณลุงสมบูรณ์เป็นคนที่มักจะคาดกระเป๋าเอว
คาดเอวไว้แล้วก็ใส่เงินไว้เยอะชาวบ้านบอกแบบนี้
ปรากฏว่าคุณลุงสมบูรณ์ขัดขืนครับ
ผู้ก่อเหตุจึงใช้มีดปลายแหลมที่พกติดตัวมา
เชื่อดคอคุณลุงแล้วก็แทงเข้าที่คอของคุณลุงสมบูรณ์
จนเสียชีวิตนะครับแบบจมมิดด้ามเลยนะคุณ
ในช่วงก่อเหตุคุณป้าบุญหลายภรรยา
เห็นเหตุการณ์ก็เข้ามาต่อสู้กับผู้ต้องหา
จึงถูกผู้ต้องหาใช้มีดที่พบในห้องที่เกิดเหตุ
แทงคุณป้าบุญหลายก่อนจะใช้สายไฟพัดลมเนี่ยรัดคอคุณป้าจนเสียชีวิตนะครับแล้วก็นำเงินในกระเป๋าของคุณลุงสมบูรณ์ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทเศษหลบหนีออกมาจาก
โดยพาภรรยาแล้วก็ลูกขึ้นรถจักรยานยนต์
ซ่อนตัวที่โรงแรมแห่งหนึ่งในอำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรี
ก่อนจะถูกตามรวบตัวได้ในที่สุดนะครับ
เพราะว่าตำรวจสงสัยว่าเป็นคนใกล้ชิดกับคุณลุงคุณป้า
หรือไม่ก็เป็นลูกค้าที่คุณลุงคุณป้าเห็นหน้าค่าตาประจำ

และทีนี้ก็ไปตรวจสอบห้องข้างปรากฏว่า
เป็นห้องของนายสมพงศ์ผู้ต้องหาและเข้าไปในห้องนะคุณ
คือไม่พบใครอยู่แล้วทั้งตัวนายสมพงศ์ทั้งภรรยาแล้วก็ทั้งลูก
และมีข้าวของบางส่วนถูกเก็บออกไป
ตำรวจก็เลยสงสัยแน่ชัดว่าเป็นนายสมพงศ์นี่แหละครับ

มีประชาชนที่สนใจมาดูจำนวนมากนะครับ

กำลังนำตัวผู้ต้องหาจะขึ้นรถเดินทางกลับ

มีญาติแล้วก็ประชาชนกรูเข้าตระโกนด่าแล้วก็สาบแช่ง
พร้อมกับจะเข้ารุมประชาธรรม
ตำรวจก็คุ้มกันอย่างแน่นหนาแล้วครับ

และสามารถนำกลับมาที่สพประจันตคาม
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปได้
สำหรับนายสมพงศ์ผู้ต้องหาในคดีนี้นะครับ
ก็เคยก่อคดีฆ่าคนตายแล้วก็รับโทษมาแล้วครั้งหนึ่ง
โดยเป็นการฆ่าพี่ชายแท้ของตัวเอง
แต่เมื่อพ้นโทษก็กลับออกมาก่อคดีฆ่าคนตายแบบนี้อีกนะครับ